ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดคุณผู้ชมดูนะ
ตรงนี้คือร้านอาหารแห่งหนึ่งบนถนนทางเข้าสนามบินขอนแก่น
ผู้เสียชีวิตวิ่งไปแล้ววิ่งไปล้มโอ้โหเนี่ยครับ
ผู้ก่อเหตุวิ่งมาทันกันฮะวิ่งไล่ตามนายพนม
ทรัพย์รัตนมงคลอายุสี่สิบปีเป็นผู้เสียชีวิตนะ
เสียหลักล้มแล้วพยายามลุกพยุงตัวเองขึ้นมา
คนร้ายสองคนวิ่งตามไปยิงฮะไปยิงนายพนมจนเสียชีวิตเลยคราวนี้
หลังก่อเหตุคนร้ายวิ่งกลับมาที่จอดรถแล้วก็ขับรถกระบะของผู้ตาย
เหตุเกิดตีห้าของเมื่อวานนี้ฮะ จุดเกิดเหตุห่างจากสนามบินประมาณหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นนี่ครับ
ไปแล้วรถ นายพนมถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบขนาดเข้าที่แผ่นหลัง
แล้วก็หน้าอกด้านขวาหนึ่งนัดที่ท้องสองนัด
ในมือขวาของผู้ตายในกำสร้อยคอทองคำแล้วมือซ้ายเนี่ยกำพระเลี่ยมทองเอาไว้

มีรอยแถบเป็นสีน้ำเงินแดงขาวไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะ
เป็นรถของผู้ต้องสงสัยที่ขี่มานัดเจอกันในพื้นที่จังหวัดยะโสธรครับ
เป็นช่วงก่อนเกิดเหตุนะนะที่มีการนัดเจอกันทราบชื่อเจ้าของรถคือนายเบนซ์
นายเบนส์ท่าพระครับอยู่ระหว่างการติดตามตัวมาสอบสวน
ขณะเดียวกันชุดสืบสวนแกะรอยจากกล้องวงจรปิดได้หลักฐานนะครับ
ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด
ขณะที่ผู้ต้องสงสัยสองคนเอารถไปเติมน้ำมันฮะ แล้วกล้องวงจรปิดในปั๊มน้ำมัน
ริมถนนมะลิวันใกล้สี่แยกนะครับรอแปด ที่ตำบลบ้านเป็ดน่ะนะฮะ
ก็ขับออกไปก่อเหตุครับ พันตำรวจเอกสุรศักดิ์มโนไทยท่านผู้กำกับสภ.บ้านเป็ด
เปิดเผยบอกว่า ชุดสืบสวนนำตัวพยานที่คลุกคลีกับผู้ตาย
แล้วก็ฝ่ายคนร้ายเนี่ยมาสอบสวนหลายคนแล้ว ทำให้ทราบว่าผู้ตายพัวพันหลายเรื่องครับ
ส่วนกลุ่มคนร้ายทราบชัดเจนแล้วเป็นคนไทยสามคนเกี่ยวข้องกับธุรกิจซื้อขายรถยนต์
แต่ไม่สามารถบอกได้ว่าขัดแย้งกันเรื่องอะไร
ขณะนี้รู้ตัวแล้วนะครับแล้วก็เร่งติดตามตัวอยู่
ทั้งนี้พนักงานสอบสวนเร่งรวบรวมพยานหลักฐานให้ครบถ้วนเพื่อขอศาลออกหมายจับกุมทั้งสามคนมาดำเนินคดีให้ได้ครับ